พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็บอกเลยนะคะว่า

พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าภาคเหนือเจอกันแน่นอนนะคะเพราะว่ามีการแถลงออกมาแล้วค่ะ
พลโทวีรชนสุคลทปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยนะคะว่า
จากสถานการณ์ปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินค่ามาตรฐานในพื้นที่ภาคเหนือ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยประชาชนเป็นอย่างมาก
ก็เลยมีกำหนดการเดินทางไปตรวจราชการที่จังหวัดเชียงใหม่
และประชุมติดตามสถานการณ์ปัญหาฝุ่นละออง
รวมทั้งการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า
ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนแล้วก็จังหวัดตาก
ในวันพรุ่งนี้นะคะวันอังคารที่สองเมษายนเก้าโมงเช้า
ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายนายกก็จะบินกลับมาประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลตามปกติ
จากปัญหาเรื่องของฝุ่นควันทางภาคเหนือนะฮะ
ที่เราได้อ่านข่าวไปสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องการเผาป่า
วัชพืชเรื่องของพื้นที่การเกษตร